เดี๋ยวเราไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันต่อนะจ๊ะ
ไปดูราคาของผักกันก่อนวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ผักบุ้งจีนค่ะวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมนะคะ

ผักชีไทยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
พริกจินดาแดงห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

หมูเนื้อแดงวันนี้คงที่ค่ะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม

แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิม